คุณผู้ชมคะพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เรื่องไปเที่ยวใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสร้างงานสร้างรายได้กันหน่อยดีกว่า
คราวนี้จะพาไปดูที่บึงกาลค่ะ
คือใครที่ปลูกยางพาราอยู่
เขาบอกว่าบางทีอาจจะไม่ได้สร้างรายได้ให้ตลอด
เขาบอกว่าควรมีการปลูกพืชเสริม
อย่างตอนนี้แนะนำให้ปลูกทุเรียน
ปลูกควบคู่กันไปค่ะสร้างรายได้ดีรายได้งาม

ที่นี่แหละสวนทุเรียนอยู่ในพื้นที่บ้านดงโทนที่หมู่สี่
ตำบลดงบังอำเภอบึงโขลงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ
แล้วตรงนี้สวนทุเรียนเป็นของคุณพี่ชัยโยศรีแสง
เกษตรกรวัย สี่สิบห้า ปี
เขาก็มีประสบการณ์ในการทำสวนทุเรียนมานานหลายปีแล้วนะคะ
โดยคุณพี่ชายโยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
เคยไปเช่าสวนปลูกทุเรียนอยู่ที่นครศรีธรรมราช
จนโอ้โหชำนาญจนมีความเชี่ยวชาญ

ย้ายกลับมาที่บ้านเกิดดีกว่า ที่บึงกาฬแล้วก็มาทำสวนที่บ้านเกิดเลย ใช้พื้นที่ ห้า ไร่ทดลองปลูกทุเรียนหมอนทองด้วยนะคุณ ร้อยยี่สิบห้า ต้น แล้วตอน ครับ

ทุเรียนมันก็ค่อยเติบโตกว่า สี่สิบ ต้น
แล้วปีนี้นะคุณได้ผลผลิตรวมกว่า ห้าสิบ ลูก
คาดว่าจะทยอยเก็บขายได้ในกลางเดือนนี้เนี่ยนะคะ
จะสามารถสร้างรายได้ได้ประมาณ หมื่นห้าถึงสองหมื่น บาท
แล้วนอกจากนั้นไม่ใช่ปลูกทุเรียนอย่างเดียวนะ
เขาก็ยังทำสวนยางพาราอีกหกไร่
คือทำคู่กันไปด้วยผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจค่ะ
ดังนั้นเลยอยากตะโกนบอกดัง ๆ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่บึงกาฬ

เพราะว่าทุเรียนขายได้แล้วก็ที่สำคัญ
ราคาดีกว่ายางพาราแน่นอนนะคะ

เรียนเนี่ยครับเพราะว่ามีประสบการณ์มาด้านนี้ อยากให้ แนะนำให้คนปลูก
เพราะว่ามันตัวนี้มันมีผลผลิตกำไรดีนะครับตัวนี้ นี่คุณพี่ชัยโยเขาบอกอีกด้วยนะ บอกว่าตอนนี้ครับ
แล้วนะคะ ก็คาดว่าหลังจากนี้ไปที่บึงกาฬก็จะมีผลผลิตทุเรียนพันหมอนทองเนี่ยออกสู่ท้องตลาดตามความต้องการของลูกค้า
ส่วนใครที่สนใจอยากจะขอคำแนะนำเรื่องของการปลูกทุเรียนหรือว่าสวนยางพารา พี่ชัยโยเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชม
ไม่สงวนไม่อุ๊บอิ๊บเอาไว้คนเดียว พี่ชโยใจดี
ใช่ค่ะติดต่อไปได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์
พี่ชายโยบอกว่าด้วยความยินดีแล้วก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งที่จะให้ข้อมูลให้คำแนะนำ
จะเป็นเทคนิคการปลูกยางพาบราควบคู่กับทุเรียนหมอนทอง